เขาบอกว่าเป็นคู่รักนางเอกง้องแงง

น่ารักอะไร อาจจะประมาณ ที่ชอบเลี้ยงแมวหรือเปล่า
เขาบอกว่านางเอกคนนี้ก็เพิ่งโสดนี่แหละค่ะ
ปรากฏว่ามีคนไปเห็นที่สนามบินดอนเมือง
เหมือนว่าชีก็แบบว่าเสียงดังพยายามให้ดูว่านี่คือแฟนของดิฉัน
จับมือนี่ธรรมดาแต่จับเสื้อพยายามอ้อนหอมแก้มเนี่ย
ซบลวงเข้าไปในเสื้อมันแสดงตัวมาก
เขาบอกว่าถ้าน้องจะมีแฟนใหม่น่ะทางพี่ก็ยินดี
แต่ว่าไม่ต้องแสดงออกกันขนาดนี้
นางเอกง้องแง้งนัวเนียพระเอกใหม่เอี่ยมพระเอกใหม่เอี่ยม
นี่ไม่ใช่ว่าคนที่เพิ่งเข้าวงการนะคุณค่ะ
แต่พระเอกใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรล่ะ เอาดิฉันไม่ได้ พูดนะ New ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นใครดิฉันก็พูดตาม

ก็รอดูว่าจะใช่คู่เขาหรือเปล่านะคะ